มีความผิดมีโทษติดคุกได้เลยนะคะ หากยังจำกันได้ในช่วงวิกฤตการณ์การเมืองไทย มีนักวิชาการแสดงอารยะขัดขืนด้วยการฉีกบัตรเลือกตั้ง จนนำไปสู่การต่อสู้คดีในชั้นศาลเลยด้วยล่ะ คดีฉีกบัตรเลือกตั้งครั้งนั้นศาลมีคำพิพากษายกฟ้อง โดยชี้ว่าเป็นการเลือกตั้งที่ไม่ชอบตาม
ธรรมนูล ดังนั้นบัตรเลือกตั้ง
จึงไม่ใช่บัตรเลือกตั้งเป็นเพียงแบบพิมพ์บัตรเลือกตั้ง
จึงไม่ผิดเป็นการใช้สิทธิ์ต่อต้านการเลือกตั้ง
ไม่ชอบด้วยกฎหมายโดยสันติวิธีจึงพิพากษายกฟ้อง
นั่นเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในช่วงวิกฤตการณ์การเมือง

ถามว่ายุคนี้ถ้ามีใครฉีกบัตรเลือกตั้ง

เพราะสถานการณ์นั้นแตกต่างกัน

มีบทกำหนดโทษค่อนข้างรุนแรง

ต้องระวังโทษจำคุกไม่เกิน ห้า ปี และปรับไม่เกิน หนึ่งแสนบาท และให้ศาลสั่งเพิกถอนสิทธิเลือกตั้งของผู้นั้นมีกำหนด
ใจหรือกระทำโดยรู้ผลที่จะเกิดขึ้นด้วยการฉีกบัตรเลือกตั้ง
จำไว้นะว่ามีบทลงโทษอย่าฉีกหรือทำลายจะดีที่สุดค่ะ
แล้วพบกันใหม่วันพรุ่งนี้สวัสดีค่ะ